สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลกันก่อนนะครับ
เข้ามาทำหน้าที่แทนรังสรรวิวัฒน์ชัยโชคในเล็กที่สองครับ
พร้อมดันรังสรรวิวัตชัยโชคกุญสือคนปัจจุบันไปเป็นผู้ช่วย
ล่าสุดอาจารย์ทองสุขสัมปหังสิตประธานเทคนิคของสโมสรเปิดเผยว่า
ทีมเทคนิคยังไม่ได้รับแจ้งเรื่องนี้อีกทั้งปัจจุบันรังสรรค์ก็สามารถทำผลงานได้ดี
ดังนั้นจึงยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ
และยังไม่รับงานคุมทีมใดจนถึงตอนนี้ครับ โค้ชแบนนั่นก็เป็นคนที่เก่งนะ แต่ณขณะนี้เนี่ยโค้ชรังสรรค์ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่ นะครับข่าว ข่าวที่ออกมานี่ผมก็ยังไม่ทราบนะทางทางทีมเทคนิคที่ยังไม่ทราบ
ยังไม่เห็นพูดอะไรนะแต่ผมก็ยังเชื่อว่าทางโค้ชรังสรรค์คงจะต้องทำหน้าที่ต่อไปเพราะผลงานเขาดีอยู่เนี่ยมันไม่มีใครที่จะเอาคนที่ทำงานดีๆออกมาจากงานได้หรอกนะครับในความในความคิดของผมนะ
ก็ปฏิเสธข่าวลือเรื่องการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนเช่นกันนะครับ
โดยมาดามแป้งบอกว่าเจเด็ดมีลาบกุญสือคนปัจจุบัน

ซึ่งตอนนี้ก็พาทีมรั้งอันดับสี่ของไทยลีก
หลังจากชนะ สี่ เกมใน ห้า นัดหลังสุด
นอกจากนี้ทีมยังมีพัฒนาการที่ดีในหลายด้าน
และกำลังวางแผนยกระดับทีมในหลายรูปแบบ
ดังนั้นจึงยังคงไว้วางใจในตัวจเด็ด
ไม่มีแผนเปลี่ยนโค้ชแน่นอนครับ
ดูเรื่องของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีกันบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้ลงอุ่นเครื่องที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐม

จ่าฝูงของศึกทีสี่โซนตะวันตกที่ชนะ สิบสอง นัดรวดนะครับ

ก่อนที่นครปฐมจะตีเสมอได้นาที สี่สิบสอง จากพุทธไซโคเจริญ
จบ เก้าสิบ นาทีเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
และฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียที่อินโดนีเซียนะครับ

วันเสาร์ที่สองมิถุนายนนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถาน

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกา
โดยเกมจะคิกออฟในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ